คดีนี้ต้องติดตามน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง
ผมก็อยากรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตเพราะอะไร
ที่ไปเที่ยวเกาะล้านแล้วเสียชีวิตอย่างปริศนาในรีสอร์ท
แล้วแฟนกับน้องของแฟนที่ไปด้วย
ขอโทษนะฮะทั้งอาเจียนทั้งอุจจาระราดออกมาไม่รู้ตัว
แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเขาจนถึงขณะนี้

กรณีการเสียชีวิตของนางสาวสถิประพาหรือว่าคุณฟิล์ม
คุณฟิล์มอายุยี่สิบหกปีนะฮะหมดสติก่อน
นอนอยู่บริเวณพื้นห้องน้ำในสภาพเปลือยกาย

บนเกาะล้านอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
ร่างกายของเธอไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะฮะ

นอกจากนี้นะครับในห้องพักไปเจอ
นายวีรวัตรสุขแดงหรือว่าไผ่
ไผ่นี่เป็นแฟนของคุณฟิล์ม

แล้วก็นายวัฒนากลิ่นหอม
น้องชายของนายวีรวัตรอยู่ในอาการหมดสติ
พูดจามึนงงไม่รู้เรื่องคุยกันไม่รู้เรื่อง

รวมไปถึงก๊าซหุงต้ม

คือเขาใช้ก๊าซหุงต้มเป็นเชื้อเพลิงในของเครื่องทำน้ำอุ่น

ใช่คือมีประเด็นสงสัยก็ว่าก๊าซมันรั่วหรือเปล่า
แล้วทำให้ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตหรือเปล่า
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับไปติดตามความคืบหน้ากรณีที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทยาเชิญตัวในเชิด

เชิดคือช่างซ่อมบำรุงของรีสอร์ทที่เกิดเหตุ

เพราะว่าเขาเป็นคนงานในรีสอร์ทที่เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตในกระโจมที่เกิดเหตุ
ส่วนนายวัฒนาล่ะวัฒนาเป็นน้องของแฟนผู้เสียชีวิต
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแต่วันนี้คุยได้แล้ว

แล้วก็ใส่สายปัสสาวะด้วย
นายวัฒนาเปิดเผยบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยสามพฤศจิกายนนี่ฮะ

ในภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดของบาร์ใกล้โรงแรม
ตอนประมาณหกโมงครึ่งตอนเย็นนี่นี่นะฮะ
แล้วจากนั้นก็มาดื่มด้วยกันสามคนดื่มไปสองแก้ว
แล้วก็กินอาหารของทางโรงแรมที่สั่งมา

ทุ่มครึ่งกินอาหารเสร็จแล้วทั้งสามคนก็ไปพักในกระโจม
จากนั้นเขาเป็นคนเดินเอาแก้วสองใบกลับไปคืนที่บาร์เครื่องดื่ม

ตอนนั้นอาการยังเป็นปกติดีนะฮะตอนนี้ยังสนุกกันอยู่คุณผู้ชม

ทุ่มเขาเนี่ยไปเปิดน้ำร้อนอาบนะฮะแล้วก็ออกมานั่งเล่นมือถือ
กระทั่งสามทุ่มไปกันเป็นชั่วโมงเลย
ไปกันคุณผู้ชมตามกันไปเป็นแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงนะ
เขาเริ่มง่วงแล้วแล้วก็วูบหลับไป
จากนั้นคุณผู้ชมฮะไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ที่อาเจียนที่อุจจาระออกมาเนี่ยไม่รู้ตัวเลย
นายวัฒนาเล่าต่อบอกว่าหลังจากตื่นนอนขึ้นมาได้เพลียจังเลยครับ
มือชาแขนชานะฮะสองข้างเลยเรี่ยวแรงไม่มี
เบลอครับพยุงตัวไม่ได้ไม่รู้เกิดจากอะไร
แต่เชื่อว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมอาจจะสงสัย
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลเปล่าเมาเปล่าเราเมาเปล่า
เขาบอกว่าไม่หรอกคือเขาไม่เคยดื่มเหล้าจนเมา
เขาบอกเชื่ออยู่สองอย่างนะครับ
หนึ่งถูกมอมยาเพื่อหวังจะปลดทรัพย์
แต่ปลดทรัพย์อะไรทรัพย์ไม่หาย ทรัพย์ไม่หาย
สอง ก๊าซหรือเปล่า ก๊าซหุงต้มหรือเปล่า
ที่เครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะมันรั่วแล้วสูดดมเข้าไป

วัฒนายอมรับว่าเสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
แล้วเพิ่งเคยมาเที่ยวเกาะล้านกับผู้เสียชีวิตเป็นครั้งแรก
ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นฮะ ใช่ผมเข้าไปอาบน้ำก่อนคนแรก ผมก็ออกมา แล้วพี่สาว แฟนพี่ไผ่ครับ จะเข้าไปอาบน้ำต่อจากผมผมเลยเปิดน้ำรอเขาไว้คือแขนขาผมอ่อนแรงไปหมดเลย ใช่รู้สึกแต่ว่ารู้สึกตัวแต่ อืม อืมตอนนี้อ่อนแรงอยู่ไหม
คุณผู้ชมที่ชมไลฟ์นะครับก็เดาทิศทางกันไปต่างนานา
ผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมอันนี้สำคัญ
แล้วก็นายวีรวัตรแฟนผู้เสียชีวิตเนี่ยกับนายวัฒนานั่งเรือข้ามฝั่ง
จากแหลมบาลีไฮนะครับรอบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกามาถึงเกาะล้านวันที่สามพฤศจิกายน แล้วก็
คลิปที่น้องชายของแฟนนุ่มนะฮะ
เป็นคนบันทึกคลิปให้กับนางสาวฟิล์มนะครับ
นางสาวฟิล์มผู้เสียชีวิตสวมกระโปรงขาวชุดนี้ไปเที่ยวทะเล
รูดซิปเปิดกระโจมแล้วเข้าไปนั่งบนฟูกที่นอนของที่พัก นะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะและต่อไปนี้คือ
รูปคู่รูปสุดท้ายของผู้เสียชีวิตกับแฟนหนุ่มฮะ
เขาสองคนถ่ายรูปคู่กันที่หน้ากระโจมที่เกิดเหตุครับ

อีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิต

ที่สั่งจากบาร์เครื่องดื่มใกล้โรงแรม
แล้วส่งเครื่องดื่มสีม่วงให้แฟนสาว
ส่วนตัวเธอเนี่ยยกเครื่องดื่มแก้วสีส้มดื่ม
แล้วทำเหมือนมีพลังสดชื่นนะฮะ
เนี่ยครับ โอ้โหได้เห็นคลิปแบบนี้แล้ว
แม่ ใจไม่ค่อยดีเหมือนกัน
ลองดูคลิปอีกทีฮะ ลองลองลองลองทำท่าเลยแต่ถ่ายรูปให้
โอ้โหเห็นภาพแล้วเป็นไงน้องมิ้นคือ
ไม่มีใครคิดนะคะว่าสุดท้ายแล้วเหตุการณ์มันจะมาจบแบบนี้
เขายังไม่รู้เลยว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าจะ
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของพวกเขาครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะเมื่อสักครู่เราได้คุยกับน้องชายของแฟนผู้ตาย

เราได้คุยกับนายไผ่หรือว่านายวีรวัตรด้วยนะคะ
คือเขายังอ่อนแรงอยู่แหละอย่างที่พี่เบิร์ตบอกว่า

แล้วก็โอ้โหพูดจายังมึนงงยังไม่ค่อยได้สติดี
แต่เขาบอกเขาขอพูดเขามีเรื่องต้องชี้แจง
ไผ่บอกแบบนี้นะคะยังอ่อนแรงอยู่นะ

วันเกิดเหตุเนี่ยเขากับฟิล์มไปเล่นน้ำกันจนเหนื่อย
เสร็จปุ๊บก็กลับมากินข้าวที่ห้องค็อกเทลสองแก้ว
อย่างที่เห็นตามคลิปเมื่อสักครู่นี้เป๊ะเลย
ระหว่างนั้นฟิล์มเนี่ยขอเข้าไปอาบน้ำก่อน

เขาก็ออกมาแล้วเขาก็นอนหลับ
เขาบอกว่าอากาศมันก็เย็นก็เลยอาบน้ำอุ่น
เขาออกมาเสร็จปุ๊บเขาก็นอนหลับไปก่อน
ทีนี้พอตื่นขึ้นมาเอ้ยทำไมฟิล์มยังไม่ออกมาจากห้องน้ำอีกอะ

พอเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปดูโอ้โห
นอนหมดสติอยู่ที่พื้นห้องน้ำค่ะ

เพราะว่าคิดว่าฟิล์มน่าจะหมดสติไปพักใหญ่แล้วล่ะ
แล้วช่วงก่อนที่ตัวเขาเองจะหมดสติตามไปด้วย
เขาบอกว่ามันมีอาการง่วงอยากหลับอยากนอนอย่างเดียวเลย
เรื่องสาเหตุที่ฟิล์มเสียชีวิตเขาบอก
มืดแปดด้านจริงผมเองก็ไม่รู้ว่าผมก็หมดสติไปแล้วเหมือนกัน
ไม่รู้เลยจริงว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้าง
ก็คือต้องรอผลชนสูตรจากแพทย์อย่างเดียวเท่านั้น
เขาถอดเสื้อผ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำ

เขาก็หลับ เหมือนกันในห้องน้ำเหมือนกัน
ผมก็ออกไปนอนข้างนอกต่อ
ตื่นมาอีกที โอ้ไม่ใช่แล้ว
ป่านนี้ยังไม่ตื่นอีกประมาณนี้

ทีนี้ก็ได้โทรหาตำรวจโทรหา
เก้าหนึ่ง หนึ่งหกเก้าน่าจะหมดสติตั้งแต่ ตอน กลางดึกแล้ว
ผมว่าดูจาก ดูจากทรงแล้ว
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เมาไม่ใช่การ์ดหรืออะไรใด
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอาจริงนะ

น็อกยาหรือเปล่ามีคนตั้งข้อสังเกตนี้เยอะ
เรื่องนี้พี่ชายของไผ่ค่ะเขาออกมาบอกเลยนะคะว่า
ผมกล้ายืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้
ไผ่ทั้งฟิล์มแล้วก็น้องชายอีกคนนึง
ไม่มีใครเล่นยาจนน็อกยาแล้วเสียชีวิตแน่นอน
แล้วเขาตรวจกันยังตรวจหาสารเสพติดยัง

ไม่มีสารเสพติดในร่างกายทั้งสามคน
เพราะฉะนั้นตัดเรื่องยาเสพติดออกไปได้เลย
แต่พี่ชายบอกว่าติดใจการเสียชีวิตหลายประเด็นมาก
เรื่องอาหารก็ดีเครื่องดื่มแอลกอฮอลก็ดี

เพราะฉะนั้นตอนนี้ฝากความหวังเอาไว้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญทุกคนเลยว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องฟิล์ม
ข่าวนี้ยังไม่จบนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าก่อนที่ผมจะรายงานความคืบหน้าต่อไป
ผมถามคุณผู้ชมหน่อยเรายังไม่รู้นะ

คุณที่เคยไปพักตามรีสอร์ทต่าง
เขาใช้ก๊าซหุงต้มทำน้ำอุ่นนั่นน่ะ

ส่งมาเล่าหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ

หลังจากเกิดเหตุนี้ลูกค้าหลายรายนะครับ
ในที่พักเกาะล้านในกลุ่มที่พักเกาะล้าน
คือกังวลเรื่องความปลอดภัยว่างั้นเถอะ
ประเด็นเรื่องของก๊าซหุงต้มของเครื่องทำน้ำอุ่นรั่วนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะฮะ คือ มีคลิปทดลองนะครับ
การเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นในห้องที่เกิดเหตุ
แล้วเห็นอะไรในตัวเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย
ขณะที่ทำน้ำอุ่นมันมีประกายไฟครับ
นี่ฮะนี่ปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหมเห็น
นะ นี่นี่นี่นี่ อ๋อนั่นคือโอ้นี่เหมือนเหมือนเหมือนจุดไฟแล้วต้มน้ำเลยอะ
นี่ครับคือมันเป็นหม้อต้มไง
มันเป็นหม้อต้มแล้วใช้ความร้อนจากจากไอ้ก๊าซหุงต้มไง
เนี่ยฮะ อ๋อแต่เขาเขียนเอาไว้นะว่ากรุณาอาบน้ำในอ่าง

นี่ค่ะคือตอนนี้ยังไม่มีการตรวจสอบหรือยืนยันแน่ชัด
ว่าการทำน้ำอุ่นลักษณะนี้ก๊าซมันระเหยมันรั่ว
แล้วมันก็รมรมรมอยู่ในกระโจมนี้หรือเปล่า
วันนี้รีสอร์ทก็ยังเปิดตามปกตินะครับ

ส่วนกระโจมที่เกิดเหตุเนี่ยยังคงไม่เปิดให้บริการ
ในไนท์ไนท์คือใคร
อายุยี่สิบห้าปีเป็นพนักงานต้อนรับ
รับว่าตอนนี้โรงแรมเงียบเลยตั้งแต่เกิดเหตุ
ลูกค้าเลื่อนเข้าพักยกเลิกการจอง
หรือมีการขายใบจองกันเลยว่างั้นเถอะโรงแรมได้รับผลกระทบฮะ
โอ้โหแม่เพิ่งจะเปิดประเทศนะ
คือเขาในฐานะพนักงานต้อนรับขอยืนยันว่า
โรงแรมมีระบบทำน้ำอุ่นจากก๊าซหุงต้มที่ปลอดภัย

มีเพียงเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยไม่ทำงานหรือน้ำไม่ร้อนแค่นั้นนะครับ
และเรื่องที่จะมีการมอมยาปลดทรัพย์อะไรเนี่ย

รีสอร์ทมีพนักงานดูแลตลอดทั้งกลางวันกลางคืนฟังไนท์หน่อยฮะ
สำหรับเรื่องแก๊สคือไม่เคยมีปัญหาครับ
นอกจาก เครื่องทำน้ำอุ่นไม่ร้อนแค่นั้นเองครับ

นี่ครับส่วนศพของนางสาวฟิล์มผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็ส่งไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
แล้วก็ญาติมารับศพนะฮะวันพรุ่งนี้เวลาเก้านาฬิกาครับ
โอ้โหคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเยอะเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่คล้ายกันก็คือ
ผมเองก็มีประสบการณ์การไปพักรีสอร์ทแบบนี้ ค่ะ
ที่ใช้ก๊าซหุงต้มในการทำน้ำอุ่น
ปรากฏว่าเขาจะมีคำแนะนำนะบอกว่า
ต้องเปิดให้มีการระบายอากาศ